ส่วนพี่เวียก็เล่นกับหมาด้วยเมื่อวานนี้วันสุนัขโลกนะมุ้งมิ้งค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ก็เนี่ยเดี๋ยวเจองานอีเวนต์จะถามว่าทำไมมันหวาน
ซะละเกินเพราะว่าปกติเนี่ยไม่ค่อยเจอนางเดินควงออกห้าง
ส่วนพี่หมาจริงฉันอยากเป็นหมาของพี่เวีย
แวบแรกคิดว่าพอชะลอนะ

เดินเล่นเพราะอยู่ในห้างไง
ก็เป็นบ้านของตัวเองใส่เกงขาสั้นเสื้อยืดอะไรอย่างนี้
พี่เวียกับเบลล่าก็สวีทกันซะละเกิน